การขัดกระดาษทรายเป็นขั้นตอนลำดับถัดมาต่อจากการลงรักสมุก
เมื่อลงรักสมุกแล้วทำให้พระพุทธรูปมีส่วนประกอบที่สมบูรณ์มากขึ้น
ก็จะต้องมีการปรับผิวและขัดแต่งเนื้อโลหะของพระพุทธรูป
มีผิวที่เรียบเสมอกันทั่วทั้งองค์อีกครั้งด้วยการขัดกระดาษทราย
ซึ่งช่างจะมีเคล็ดลับในการใช้กระดาษทรายที่เริ่มต้นขัดด้วยกระดาษทรายหยาบเสียก่อน
แต่จะต้องระวังไม่ให้เกิดรอยขีดขวนลึกเฉพาะจุดเกินไป
แล้วจึงค่อยใช้กระดาษทรายที่ละเอียดมากขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน